คุณทัศนัยเล่าข่าวนี้ดิฉันก็เลยต้องเอาข่าวนี้มาต่อกันเลยค่ะ
รณีคนขับแท็กซี่เหมือนกันแต่คนนี้ แหมอยากให้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบนะ

จริงผู้ชายคนนี้ที่เขาเป็นโชเฟอร์เนี่ยหลายอย่างเหลือเกิน

แล้วสองพูดจาแทะโลมผู้โดยสารผู้หญิง อืม
เรียกเก็บค่าโดยสารเกินจริง ค่ารถจริงอะสี่สิบเจ็ดบาท แต่ว่าเอาไปร้อยหนึ่ง โอ้โห ฮะ
อ้างว่าต้องเป็นค่าเติมน้ำมันด้วย เนี่ย เหรอ
คุณผู้ชมผู้เสียหายเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เดี๋ยวฟังกันหน่อยค่ะ
เสียงน้องน่ารักจังเลย ช่วงนี้พี่ก็เหงาเหงาอยู่เหมือนกัน ฟังปานธนพรทุกวันนะ อยู่คนเดียวมันเหงา เข้าใจ
จริงพี่เป็นพม่าที่พูดไทยชัดที่สุด แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ โอ้เสียงน้องน่ารักจังเลยถ้าพี่ชมไม่มีทิปหน่อยครับ เอาร้อยหนึ่งหนูก็ว่าแพงแล้ว ใช่ แพงเหรอครับ
แท็กซี่นะครับ Uber นะครับ แอร์เย็นนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่ครับมันมันแพงไหมเนี่ยครับ
พี่ไม่กลัวโควิดนะหนูไม่เห็นพี่ใส่แมสเลย แล้วพี่เป็นโควิดเลยครับ พี่ถึงใส่แมสพี่ใส่อยู่หรือเปล่า
พี่ตกใจครับพี่ครับน้องมาจากไหนครับทำไมสวยจังครับ มาจากบ้านค่ะ พี่ไม่เคยเจอผู้หญิงน่ารักอย่างนี้มาก่อน โอ้โห เนี่ย
บอกว่าแบบเนี่ยมีลูกมีผัวแล้วเขาก็ยังไม่ฟังเลยอะ

พูดเยอะเดี๋ยวเมาเมาคือแบบว่าเมาความน่ารัก
เมาเสียงน้องอะ ใช่ แต่ตอนแรกมีการร้องเพลงให้ฟังนะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจ เออเนี่ยค่ะฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะคะ
พอขึ้นปั๊บเนี่ยเจอพฤติกรรมแบบนี้เลยไม่ใส่แมสด้วยนะ
โดนโกงค่าโดยสารคือราคามันเก็บเกินจริง

ประมาณนักไม่เท่าไหร่เองคุณประมาณแบบไม่ไกลอะค่ะ
ครับ แต่ว่าสามกิโลมั้งแล้วราคาเนี่ย
มันขึ้นที่มิเตอร์คือ สี่สิบเจ็ด บาท
แต่คนขับบอกว่าเข้าซอยต้องคิดตังค์เพิ่ม

เอาจริงนะถ้าเกิดให้แบงค์ร้อยไปทอนห้าสิบ
เรายังพอเข้าใจนะแต่นี่คือเอาไปหมดเลยอะค่ะทีนี้ตำรวจ
สพเมืองสมุทรปราการเนี่ยก็ต้องเอาตัวโชเฟอร์คนนี้มาสอบสิคะ
โชเฟอร์คนนี้เนี่ยคือนายธเนธบุญเสริมทรัพย์อายุสี่สิบห้าปี
แล้วเขายอมรับนะผมเนี่ยคือแท็กซี่ในคลิปจริงแหละ
เรียกเก็บค่าโดยสารเกินจริงเพราะอะไร
ผมเนี่ยต้องเอาเงินไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์ให้ไปซื้อน้ำมันมาให้

แล้วทีนี้ก็ถามไปด้วยว่าอ้าวแล้วอันนี้เรื่องของการเก็บค่าโดยสารเกินจริงหนึ่งแล้วนะ
เอาเรื่องพูดจาแทะโลมล่ะยังไง
เขาบอกว่าโอ๊ยก็ผมเป็นคนชอบพูดชอบคุย
ไม่ได้จะจีบจริงคือผู้สื่อข่าวถามเยอะไง
แล้วนายธเนธก็บอกว่าแบบอย่าเชื่อมากนะพวกแท็กซี่
ส่วนมากจะชอบโม้แต่ว่าผมของจริง
ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรคนแถวนี้เขารู้นิสัยผมดี

แต่อย่างหนึ่งที่เขาพูดมาเนี่ยนะเอาจริงงงคุณทัศนัย
เขาบอกว่าไงรู้ไหมว่าผมเนี่ยเป็นหลานแท้ของลุงป้อม

เขาบอกเลยนะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

แล้วก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยตอนเด็กเนี่ยนะอยู่บ้านเดียวกันกับลุงป้อมเลย
ลุงป้อมยังพาผมเที่ยวขึ้นรถถังด้วย

พาขึ้นรถถังพาเที่ยวด้วย

ประชารัฐนะพี่สมัยหน้าเลยลุงป้อมนี่ก็สุดยอดครับ
แล้วพี่เป็นอะไรกับลุงป้อมอะครับ หลานครับ
เป็นหลานเลยเหรอครับเป็นหลานแท้เลยวะครับ

ก็สมัยเด็กเขาก็เลี้ยงผมอะครับ

โอ้โห ยังไงล่ะคุณทัศนัย
ผมอยากจะถามท่านประวิทย์เลยว่ารู้จักคนคนนี้ไหม
เนี่ยค่ะทีนี้นะทางแม่ของนายธเนธเนี่ย
เขาก็บอกว่าลูกฉันเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต

เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกเนี่ยเคยถูกตีที่หัวมาสองครั้งตั้งแต่ตอนวัยรุ่น
แล้วก็ตอนนั้นไม่ได้ไปหาหมออะไรหรอก
แล้วก็เลยอาจจะมีอาการทางสมองตอนนี้จะต้องกินยารักษา
แล้วก็อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
คือที่ผ่านมาที่ไม่ได้พาไปหาหมอเพราะไม่มีตังค์ไงคะ

แต่ทีนี้อาการของเขาเนี่ยคือเขาบอกว่าบางทีก็กินกาแฟเยอะไง

ก็เลยไม่รู้ไงว่ามันมันจะส่งผลกระทบกับเรื่องสุขภาพร่างกายหรือเปล่าหมอก็บอกนะบอกว่าต้องแม่ต้องเอาใจเขาต้องคอยเอาอกเอาใจอย่าให้ลูกโมโห อันนี้คือที่แม่บอก ครับ เอาแล้วแล้วเราจะปล่อยให้เขาขับรถแท็กซี่อย่างนี้ต่อไปเหรอ
แม่บอกด้วยนะบอกว่าเวลาเขาดีเขาก็ดี
แต่เวลาเขาเป็นแบบนี้คือแม่เองก็ขัดใจไม่ได้
เรื่องใบขับขี่ค่ะเรื่องใบขับขี่เนี่ย
ทางขนส่งจังหวัดเนี่ยนะคะบอกว่าดูจากประวัติแล้วเนี่ย
ยังไม่เจอการกระทำความผิดนะก็เลยไม่โดนยึดใบขับขี่
แล้วก็ตอนขอใบอนุญาตไม่ได้มีเอกสาร
เอกสารใบรับรองแพทย์ระบุว่าเป็นผู้ป่วย
ก็เลยทำให้ทำใบขับขี่ได้ไงแต่ทีนี้หลังจากนี้
ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดเบื้องต้นมีการตักเตือนไปก่อนนะคะ
ก็ยังไม่ได้ยึดใบขับขี่อันนี้คือขนส่งจังหวัดนะคะ
บอกมาส่วนทางตำรวจค่ะตำรวจก็ต้องปรับนายธเนธ
โดนไปสองข้อหาค่ะคือเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตรา
แล้วก็พูดจาไม่สุภาพก้าวร้าวหรือว่าแสดงกิริยาไม่เหมาะสม
คือเรื่องของการเก็บค่าโดยสารเกินอัตราเนี่ยนะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แล้วก็เรื่องวาจาไม่สุภาพมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แต่ทีนี้เห็นบอกว่าเขายังไม่มีเงินยังไม่มีเงินจ่ายค่าปรับด้วยค่ะ
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้พนักงานสอบสวนส่งฟ้องส่งฟ้องศาล
แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี่คือก็ต้องให้ขนส่งดำเนินการด้วยนะคะ
เป็นห่วงนะผมว่าก็ต้องดูแลกันดีนะ
เรื่องของสุขภาพเรื่องของจิตใจต่างเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำอะไรมากกว่านี้นะ